คุณผู้ชมคะการเมืองตอนนี้เข้มข้นนะคะมีคนออกมาแฉว่าตอนนี้มันมีดิวลลับ
ล้มตู่ชูป้อม นี่ค่ะล้มตู่ชูป้อม โอ้โหนี่ ลุงป้อมอยู่ข้างคุณมิ้ว
คือมันนอกเหนือจากประเด็นที่ว่าวาระเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจนถึงเมื่อไหร่
ตกลงสอสอบัญชีรายชื่อหารร้อยหรือหารห้าร้อยมันมีเรื่องใหม่มาอีกแล้วนะคะ ครับ
คือวันนี้นายสรรวุฒิสรรเกตสสอุตรดิตถ์พรรคเพื่อชาติ บอกว่ามันมีนะ
ขบวนการล้มตู่ชูป้อมวิธีการเขาเป็นแบบนี้นะคะคือสองพักใหญ่
พลังประชารัฐกับเพื่อไทยเขาจะจับมือกัน
เพื่อที่จะได้สูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อแบบหารร้อย
แล้วจะดันพลเอกประวิทย์เป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ก็ทำเป็นพูดไปว่าพักพลังประชารัฐ
ยังชูพลเอกประยุทธ์ต่อไปให้พลเอกประยุทธ์ตายใจ

น้องชายชื่อย่อพอพาน มีการดีลลับกับเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือไม่
ถ้าเกิดอยากให้พี่อยากให้น้องชายอยู่จริง

ก็เอาหารห้าร้อยสิครับพลเอกประวิตร
น้องชายจะได้อยู่ ทหารร้อยเนี่ยน้องชายจะเหลือหรือ
ต้องไปถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะ
พอมันมีข่าวมาแบบนี้เนี่ยพลเอกประวิทย์ว่ายังไง
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่เคยดิวอะไรกับใครเลย
ไม่เคยดิวนะคะครับแล้วก็ถามว่าแล้วอนาคตพักพลังประชารัฐเนี่ย
จะจับมือกับเพื่อไทยนี่มันมันได้เหรอมันเป็นไปได้เหรอ
พลเอกประวิทย์ตอบว่าจะไปรู้ได้ยังไงมันเป็นเรื่องของอนาคต
อันนี้ไม่ปฏิเสธนะคะบอกว่าจะรู้ได้ยังไงมันเป็นเรื่องของอนาคต
หันควับเลย เนี่ยหันควับมาตอบ ครับ ถามต่อค่ะ ว่าดูเหมือนว่าพรรคพลังประชารัฐ
ชูท่านพลเอกประวิตรเป็นนายกนะ ท่านพลเอกประวิตรตอบว่าไม่ใช่ เออ
จะเป็นได้ยังไงยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแล้วประโยคนี้ค่ะ ครับ
เพราะนายกยังอยู่ต่อได้อีกสองปี อ่า เหมือนเหมือนตอบให้เองเลย
เดี๋ยวฟังเสียงพลเอกประวิทย์เลยดีกว่า
จะยืมใคร ผมยืมใคร มีข่าวว่าจากพรรคเพื่อไทย โอ้ ไปไปที่ไหนยังไม่เจอใครเลย ผมไม่รู้ไม่รู้จริงๆ ใครจะไปรู้อนาคต ใครจะเป็นยังไง ไม่ใช่
จะเข้านายกก็ท่าน

ยกยังไม่ไม่ครบแปดปีก็ไป
ต่อไปนะแล้วเมื่อครบแล้วก็ว่ากัน
จะเอาใครไม่ใช่ไม่ใช่ผม ผมจะไปพร้อมได้ไงเอา

อยู่ต่ออีกแปดปีเป็นอยู่อีกสอง
ปี ก็มองกันว่าเป็นสองปีปุ๊บเหลืออีกสองปีก็ลุงป้อมขึ้นต่อเลย เอาจากในบัญชีอะค่ะ ในอนาคตหลังปีหกแปดไปแล้ว ไหวเปล่าวะ ไหวไหมจะตายก่อน อะไรนะคะ เนี่ยประโยคเด็ดค่ะ
ถามว่าเอาหรือว่าท่านพลเอกประวิทย์จะต่อจากท่าน
พลเอกประยุทธ์เป็นนายกคนต่อไปครับ
ท่านก็ตอบแบบเมื่อกี้ค่ะจะไหวไหม
ส่วนพลเอกประยุทธ์วันนี้ไม่ตอบนะเรื่องแบบนี้นะฮะ